ทีนี้มาดูการเมืองกันบ้างนะคะหลังจากที่ถูกตั้งฉายากันไปแล้วนะคะ
ทั้งรัฐบาลทั้งคณะรัฐมนตรีทั้งนายกรัฐมนตรีได้กันไปหมดแล้วฉายา

เอกประยุจันโอชาวันนี้บอกแล้วค่ะว่าไม่สนใจเรื่องของการตั้งฉายารัฐบาล
และนายกรัฐมนตรีวันนี้ยังเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ด้วยนะจากตึกไทยคู่ฟ้า
มายังตึกบัญชาการเพื่อประชุมคอรมออันนี้ก็ไม่รู้เปลี่ยนเส้นทางเพื่อเลี่ยงอะไรหรือเปล่า

การประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้เดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกบัญชาการหนึ่งเหมือนเช่นทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้จุดที่มันต่างก็เพราะว่าท่านเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่
ใช้เส้นทางด้านหลังของตึกไทยคู่ฟ้าผ่านหน้าตึกนารีสโมสร
จากเดิมที่จะเดินจากด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
พร้อมกับให้เหตุผลนะคะว่าที่เปลี่ยนเส้นทางเดินเนี่ย
บอกว่าทางนี้ร่มกว่าคือพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยมาก
ไม่ได้มีอะไรเลยบอกว่ามันแค่ร่มกว่าก็เลยอยากเปลี่ยนทางเดิน
อ่าจากนั้นนายกรัฐมนตรีโชว์ลีลาพ่อครัวหัวป่าวันนี้ค่ะ
ตลอดเวลาที่นายกรัฐมนตรีปรุงผัดไทยเนี่ยอารมณ์ดีนะ
เขาบอกผัดไปอารมณ์ดียิ้มแย้มไปพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังประชาสัมพันธ์
กิจกรรมรณรงค์ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ
ก็มีเด็กนักเรียนมาร้องเพลงรณรงค์ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกให้เด็กนักเรียนทำบีทบ็อกซ์โชว์ด้วย

เห็นไหมนายกเขามีท่าด้วยนะเหมือนดมอะไรสักอย่าง
แต่ดูดู ดมวิกดมวิกเดี๋ยวเป็นลม นี่น้องๆเขาก็บีทบ็อกให้นายกรัฐมนตรีด้วยนะ
เออ เป็นเป็นเป็นเป็นวันที่นายกรัฐมนตรีพูดออกมาจากปากเองบอกว่าวันนี้อารมณ์ดี
ค่ะ เฉพาะช่วงตอนนั้นนะ แต่ว่าหลังจากนั้นอีกสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
ถามนายกรัฐมนตรีถามซ้ำอีกสักวันละกันค่ะเป็นยังไงคะท่าน
ฉายาที่เขาตั้งให้เนี่ยนักข่าวประจำธรรมเนียบ ค่ะ
ไม่สนใจเรื่องการตั้งฉายาของสื่อหรอกแต่อยากให้สื่อมองย้อนกลับไปหน่อย
เพราะไม่อยากให้ใครมาตั้งฉายาให้เป็นที่สนุกสนานมากจนเกินไป อืม
ทำดีก็มีนะประมาณ นี้ทั้งนี้ขอให้เห็นใจว่ารัฐบาลพยายามทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ค่ะ
วันนี้ทุกคนที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งคนใหม่คนเก่าก็ต้องไปดูว่าประชาชนเลือกเข้ามา
ถ้าประชาชนเลือกมาตัวเองก็ไม่มีตัวเลือก
ถ้าประชาชนเลือกตัวเองตัวเองก็ต้องทำงานต่อไปไงไม่มีตัวเลือกอื่น
จึงขออย่าโจมตีเรื่องนี้ให้มากนักเนี่ยฉายาของแต่ละคนเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรียังระบุว่าหากจะให้คนใหม่เข้ามาทำงานการเมืองเอ๊ะใคร
หมายถึงใคร คนใหม่ๆนั่นแหละ ขอให้ไปดูว่าคนใหม่เข้ามาแล้ว เออใครอะไม่รู้ ค่ะ
จะทำอะไรบ้างและต้องไปดูว่าบ้านเมืองจะเสียหายหรือไม่
ซึ่งส่วนตัวมองในมุมความมั่นคงเรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ว่าจะทำอย่างไรให้อยู่คู่กับประชาชนชาวไทยได้นานเท่านาน อ่า
สำหรับเรื่องของการเปลี่ยนเส้นทางเดินของนายกรัฐมนตรีในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ
ไทยรัฐทีวีเราก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นพระร่มจริงหรือเปล่า
ก็ไปสอบถามที่นายพานุวัฒน์พันวิชาติกุลหรือสินแสพานุวัฒน์หมอดูชื่อดัง
ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ
สินแสพานุวัฒน์บอกว่าเรื่องเปลี่ยนเส้นทางเดินอะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ยเลยนะขออย่างเดียวเวลานายกจะแถลงข่าวต้องออกมาให้พ้นประตูของตัวตึก
จะได้เสริมความมั่นคงเท่านั้นเองมันร่มไหมก็ร่มก็พอมีร่มเงา
พอมีร่มเงา เอาบางช่วงบางตอน ใช่เนอะ ค่ะก็นั่นแหละ
บอกอย่างเดียวว่าถ้าเกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็คือเวลานายกแถลงข่าวต้องออกมาให้พ้นประตูตัวตึก
จะได้เสริมความมั่นคงแค่นั้นแหละ อ๋องั้นแสดงว่าหลังจากนี้ไปจะต้องจับตา
ถ้านายกรัฐมนตรีแถลงอะไรปกติคือแถลงใต้ตึกบัญชาการ
ก็คือยืนบนโพเดียม เดี๋ยวดูหลังจากนี้แถลง จะออกมา
แถลงนอกตึกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะคะ